คุณผู้ชมฮะมาถึงเรื่องของขโมยขโจนกันบ้าง

มาเป็นครั้งที่สองแล้วและสิ่งที่ขโมยไปไม่ใช่เฉพาะของมีค่า
ไม่ว่าจะเป็นสร้อยทองเงิน

เออเขาบอกว่าขึ้นชื่อขโมยเนี่ยเอาหมดนะฮะ
อย่างที่บอกไปนะฮะนี่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
มาในที่มืดแทบจะมองไม่เห็นตัวเลยคุณ
ใช่ค่ะแต่เขาบอกว่าเขามีกล้องวงจรปิดนะคะ
นี่ก็เป็นหลักฐานสำคัญนะคะนี่คือบ้านของนายสมพงศ์กัลยาบุตรนะคะ
อยู่ที่ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
เขาบอกว่าร้านของเขาเปิดเป็นร้านขายของชำด้วย
แล้วก็รับซักรีดด้วยคือช่วงเช้าเมื่อวานนี้แม่ยายมาบอกว่า
กระโปรงลูกค้าน่ะที่ตากไว้ที่ราวตากผ้า
แล้วก็เหรียญโปรยทานจากงานศพร้อยบาทเก็บไว้ชั้นวางของ
หอมแดงแขวงอยู่ข้างบ้านมันหายไปครับ
คุณสมพงศ์ก็เลยบอกว่ามีกล้องวงจรปิด
ไปเปิดดูดีกว่านะคะเจอเลยค่ะหัวขโมยนะคะ
เป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีผอมค่ะ
เสื้อที่ใส่มาเป็นเสื้อแขนสั้นลายสก๊อตสีขาวเทา
ใส่กางเกงขาสั้นสีครีมนะคะไม่ใส่รองเท้าด้วย
ปีนมาทางกำแพงข้างบ้านคุณสมพงศ์บอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
มันเกิดขึ้นช่วงเช้าของเก้ามีนาคมแต่ นี่เป็นครั้งที่สอง
เพราะครั้งแรกเกิดขึ้นประมาณสัปดาห์กว่าที่แล้วนี่เอง
ี่สิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะครับคนร้ายมาทางเดิมเลย
ปีนกำแพงข้างบ้านเข้ามามาตอนกลางคืนครั้งนั้น
เอากระโปรงนักเรียนไปสามตัวเงินแม่ยายที่เก็บไว้ในกระเป๋า
ผ้ากันเปื้อนสองพันบาทก็เอาไปแต่เมื่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
มันเกิดเหตุครั้งแรกไม่ได้แจ้งความนะคะ
ไปซื้อกล้องวงจรปิดเอามาติดเลยดักจับหัวขโมย
กะว่ามันจะมาอีกแล้วมันก็มาจริงค่ะ
คนร้ายมาทางเดิมเลยนะคะกำแพงข้างบ้าน
แล้วคุณสมพงศ์บอกว่าน่าจะเป็นคนเดิม
เพราะกำแพงข้างบ้านมันจะมีรอยเท้า
รอยเท้าเท่าเดิมค่ะเป็นคนเดียวกันแน่
ตำรวจคาดว่าก็เป็นแบบที่เจ้าของบ้านบอกนั่นแหละนะคะ
น่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกันจากสองเหตุการณ์
ตำรวจจะนำภาพกล้องวงจรปิดนะครับ
ไปหาเบาะแสคนร้ายเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ

ครั้งที่สองเจ้าของบ้านเขาติดกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ